มีผู้ชายคนนึงนะเขาก็ขับรถตุ๊กเพื่อไปขอคืนดีจากอดีตแฟนสาวของเขา
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ใจอ่อนมีปากเสียงกันนะครับสุดท้ายเนี่ยชักปืนขึ้นมา
รัวยิงใส่เขานี่บาดเจ็บสาหัสอยู่นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยสุขุมวิทหกสิบเก้านะครับ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองวันนี้นะฮะ
นายสวาสตร์อบพิรมอายุสามสิบหกปีขับรถตุ๊กไปง้อขอคืนดี
อดีตแฟนสาวคือนางสาวกรนิพาวัยสามสิบแปดปี ความจริงก็เลิกกันไปเนี่ย
โอ้โหนี่หลังจากที่คบหากันมาสี่ปีนะฮะแล้วเลิกกันนะครับ
โดยช่วงเช้าเนี่ยนายสวาสตร์เนี่ยไปดักรอเขานะครับที่หน้าที่ทำงานของเขา
แล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นก่อนที่นายสวาสตร์จะกลับไป
แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงเที่ยงนะครับเพื่อจะมาง้อขอคืนดีอีก
เขาไม่ยอมนะฮะก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้นอีก
รอบนี้นะฮะนายสวาสตร์เนี่ยชักปืนไทยประดิษฐ์ขึ้นมา
นี่ตอนที่ยังคบกันอยู่นะฮะนายสวาสนี่เอาปืนไทยประดิษฐ์ออกมา
รัวยิงใส่เขาสี่นัดนะครับแล้วก็ขับรถตุ๊กหลบหนีไป
อีกฝ่ายหนึ่งก็เจ็บนะฮะนี่นอนเจ็บอยู่
จนพนักงานแล้วก็เพื่อน นะพนักงานรอปภของบริษัทด้วยเห็นเหตุการณ์
ก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ ตำรวจสอนอคลองตันก็ นี่ลงพื้นที่มาตรวจสอบเหตุนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรนะฮะน้องเลิฟผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ก็ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้จุดเกิดเหตุ
แถวหน้าบริษัทนะครับชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ก็มาเก็บหลักฐาน
รอปภในพื้นที่บอกว่าเคยเห็นนายสวาสตร์เนี่ยขับรถตุ๊ก
มาดักรอง้อแฟนสาวอยู่สามสี่ครั้ง บางทีก็ขี่จักรยานยนต์มา
เมื่อครึ่งเดือนก่อนเนี่ยทั้งคู่ก็เคยมายืนทะเลาะกันอยู่ด้านหน้าบริษัท
มีการยื้อยุดฉุดกระชากกันแต่ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือนะฮะ
รอปภก็ได้แต่ยืนสังเกตการณ์ ทุกครั้งที่นายสวาสตร์มาง้อแฟนเนี่ย
เขาก็ จะ เหมือนกับมาพูดคุยกันดี ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือ
แต่ครั้งนี้เนี่ยขับรถตุ๊กมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ก่อเหตุยิงใส่ทันที
นี่ฮะจนกระทั่งสิบนาทีผ่านไปนะฮะ
ก็มีเด็กขี่จักรยานยนต์มาแจ้งด้านหน้าว่าข้างในเนี่ยมีเหตุยิงกัน
นี่วงจรปิดนะฮะที่เขาขี่จักรยานมาบอก
นี่เขา รอปภบอกผมรีบไปดูเลยเพราะว่าคิดว่าต้องใช่แน่
คนที่ขับรถตุ๊กมาอย่างแน่นอน นี่ก็พยายามปิดประตูไม่ให้ออก
แต่ว่านี่นายสวาสตร์นะฮะ ขับรถตุ๊กออกมานี่ฮะ
จากตัวอาคารด้านในที่ว่าไปดักรอเขา แล้วก็ขับออกไปเลยนะฮะ
ซึ่งตอนที่ขับออกมาเนี่ยยังเห็นที่มือขวานะครับยังถือปืนอยู่เลยนะฮะ
เดี๋ยวดูออกมานี่เห็นปืนไหมมือขวามันจะภาพมันออกจะขาวดำไกลหน่อยนะครับ
ตอนนั้นรปภบอกก็ทำได้ก็คือรีบแจ้ง เจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็จดทะเบียนรถเอาไว้ คือขับเร็วมากไม่มีการชะลอแล้วก็ยักหน้าให้ผมนี้อ้าวผมก็ยักหน้าอย่างนี้แต่เขาก็ขับเร็วมากพอรปภเราเข้าไปปุ๊บ น้องมันก็ปั่นจักรยานออกมาเด็กลุงลุงลุงข้างในเกิดการยิงกันอะโอเคพอผม ได้ยินตรงนั้นปุ๊บผมก็ฝางรถพอดีปืนมัน
ที่ที่ที่ที่ตรง กระปุกกระปุกเกียร์ของสามล้อ พร้อมก็เอามือมือนิ้วใส่ไว้ ไว้ไว้ในไก เหมือนกับว่าพร้อมที่จะยิงต่อ
มีพนักงานของบริษัทนะครับ ได้เดินออกมาด้านนอกโกดังผลิตเครื่องหนังนะฮะ ก็
ก็นี่ฮะบอกว่าเหตุการณ์มันก็น่ากลัวนะฮะ
คุณเลิฟระวีการได้กล้องวงจร
ปิดช่วงขาเข้า สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้นะครับ
นายสวาสตร์ขับรถตุ๊กมาผ่านเข้าไปในซอยปรีดีพนมยงสาม
แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิทหกสิบเก้าตรงไปยังโกดังจุดเกิดเหตุ
ที่แฟนสาวทำงานอยู่ แล้วก็ไปยิงเขานะฮะ
ตอนนี้คนเจ็บบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ก่อนจะขับรถตุ๊กออกไป อย่างรวดเร็วนะฮะ
ก็มีกล้องตัวแรกที่จับภาพได้นะครับ
ที่ขับมาตามทางเดิมนะฮะ ซอยปรีดีพนมยงค์สามตอน สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาที
คาดว่าหลบหนีไปทางหอพักแถวอินธรรมระนะฮะ
หลังก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับสุดท้ายตำรวจก็จับได้นะฮะนายสวาสตร์นี่
กลับมาหลบอยู่ที่ห้องพักย่านอินธรรมระจริงนะครับ
ก่อนที่จะนำตัวเข้าห้องคุมขังเนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงแรงจูงใจ
ในการก่อเหตุ เจ้าตัวก็อ้างว่าทำไปเพราะโมโห
ที่อดีตแฟนสาวเนี่ยจะไปมีผู้ชายคนอื่น
ให้เขาต้องตรอมใจอยู่คนเดียว ตัดสินใจเอาปืนยิงเพราะเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
แล้วก็รู้ว่าชายคนใหม่เนี่ยจะเอาเงินเนี่ยมาให้อดีตแฟนของเขา
ของตัวเองแล้วมัน
แต่นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคนเจ็บเขาด้วยนะครับ
ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะถูกยิงไปสี่นัดนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปตรวจสอบที่หอพักของนายสวาสตร์นะฮะ
รถสำล้อเครื่องรถตุ๊กนี่ยังจอดอยู่นะฮะ
มีร่องรอยคราบเลือดติดอยู่หลายจุดด้วยนะครับ
เจ้าของหอพักบอกว่าตัวของนายสวัสดิ์และแฟนเนี่ย
เคยมาเช่าห้องอยู่ที่นี่ตั้งแต่สองสามปีที่ผ่านมา

ฝ่ายหญิงก็มาร้องขอความช่วยเหลือจากทางหอบ่อยนะฮะ
ทีนี้ก็ด้วยเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยนะครับ
ของแฟนกันก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวมีแต่เตือนว่าอย่าส่งเสียงดัง
เวลาที่เขาทะเลาะกันก็จะมีครั้งหนึ่งที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเก็บเสื้อผ้าออกไป
หายไปพักหนึ่งก็กลับมาคืนดีกัน
แล้วมาช่วงรอบล่าสุดเนี่ยผู้หญิงออกไปแล้วก็หายไปนานเลย ค่ะ

ตัวนายสวาสตร์เองก็จะดื่มเหล้าทุกวันนะครับ
เบื้องต้นนะฮะนายสวาสตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะฮะได้ตัวเรียบร้อยนะฮะ
สอบปากคำเรียบร้อยเดี๋ยวจะส่งฝากขังต่อไป
ส่วนอาการของฝ่ายหญิงตอนนี้นะฮะ
ตามรายงานบอกว่าอาการปลอดภัยแล้วนะครับ

จากเรื่องของการยิงกันอันนี้เรื่องความรัก
อันนี้มาเรื่องของคู่อริวัยรุ่นมีปัญหากัน